เรื่องนี้เราต้องเห็นค่ะคุณผู้ชมเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ
ช่วงนี้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันแพงไปหมดเลยนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งราคาถูกมากเลย
สับปะรดห้วยมุ่นที่อุตรดิตถ์ ถูกขนาดไหนคะกิโลกรัมละหนึ่งบาท ครับ
ชาวสวนต้องทำยังไงออกมาถือป้ายประท้วง
ลักษณะคือประชดแหละดูออกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาสับปะรดไปขายที่ดาวอังคาร
แบบที่ใครแนะนำอะคะดูคลิปบรรยากาศหน่อยค่ะ
ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็แพง แต่แต่ทำไมสับปะรดห้วยมุ่นราคาถูก พวกเราจะหนีขึ้นไปขายอยู่ดาวอังคารแล้ว

เป็นผมผมเข้าใจเสียงที่พี่เขาตะเบงออกมานะ

ทั้งเจ็บทั้งแค้นทั้งเสียใจ
คือทำสวนสับปะรดไปเหมือนเหนื่อยฟรี

ปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพงต้นทุนเนี่ยแพงหมดเลย
สินค้าอุปโภคบริโภคก็แพง
แต่ทำไมสับปะรดราคาตกต่ำแบบนี้เห็นไหมขึ้นป้ายนายกช่วยด้วย
นะคะคุณผู้ชมน่าเห็นใจไหมล่ะคะร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อว่าคนไทยตอบว่าน่าเห็นใจนะคะ
ตรกรชาวสวนสับปะรดห้วยมุ่นที่อำเภอน้ำป่าจังหวัดอุตรดิษฐ์
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วต้องรวมตัวกันออกมาถือป้ายประท้วงแบบนี้
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าสับปะรดห้วยมุ่นปีนี้ราคาตกต่ำสุด
ใช้คำว่าที่สุดนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
คือคนที่เป็นคนกลางนะคะมารับซื้อน้อยมาก
เกษตรกรเขาบอกแบบนี้แล้วที่สำคัญนะ
ถ้าเกิดว่ามารับซื้อถึงสวนนะก็คัดเฉพาะเกรดดีไป
แล้วกดราคาด้วยเหลือเพียงกิโลกรัมละ
สี่ บาท อันนี้เกรดดีนะคะ จากที่เคยรับซื้อจากสวนนะ
บาทต่อกิโลกรัมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสับปะรดลูกเล็กอะค่ะ
ที่เอามาทำสับปะรดผลไม้กระป๋องนั่นแหละค่ะ
โอ้โหปีนี้แทบจะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมารับซื้อเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะรับซื้อกิโลละบาทค่ะ
โอ้โหถ้าโลละบาทนี่ขายไปก็ขาดทุนเลยไหมเนี่ย
ทุนเลยขาดทุนเลยนี่ค่ะก็เลยทำให้ชาวสวนเนี่ย

สุดท้ายบางคนบอกว่าตัดไปขายกิโลละบาท

เป็นปุ๋ยเลยเป็นปุ๋ยอยู่ในไร่นั่นแหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคนนี้ค่ะเขากินโชว์เลย
เนี่ยค่ะคุณสารวุฒิสรรเกตสสเขตสองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เดินทางมารับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยตัวเองนะคะ
โชว์ปอก สับปะรด แล้วรับประทาน ให้ดูกันสดๆ แบบนี้ ระยะสั้น ช่วย ประคอง ราคาให้สูงหน่อย
การันตีบอกว่าสับปะรดห้วยมุ่นรสชาติหอมหวานอร่อยที่สุดในโลก
นี่เคลมว่าอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงพาณิชย์ก็ดีกระทรวงเกษตรก็ดี
ออกมาตรการระยะสั้นเพื่อช่วยประคองราคาผลผลิตสับปะรดนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าคุณสรรวุฒิบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสับปะรดนะคะ
อยากให้ดูแลไปถึงพืชผลทางการเกษตรทุกตัวเลยที่ราคาตกต่ำนะคะ
หากเป็นไปได้อยากให้รัฐบาลตกลงกับโรงงานรับซื้อสับปะรด
เพื่อวางแผนให้เกษตรกรเออก็ดีนะคะ
ใช่ไหมสามารถควบคุมราคาได้นะ
แล้วแบบนี้แสดงว่าเป็นกันหลายหลายสวนเลยล่ะ
ถ้าออกมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ เนาะ
มังคุดก็เป็น มังคุดเหลือสักไม่ถึงยี่สิบบาท มังคุดเป็น

แต่ทำไมปลายทางตอนซื้อไม่ค่อยถูกไม่รู้นะ

เห็นสอสอลงพื้นที่ ไปรับฟังปัญหาด้วยตนเองเลย ค่ะ